คุณผู้ชมบางท่านน่าจะเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

อยู่ภูมิลำเนากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องและบางคน
เดี๋ยวพร้อมจะเดินทางสายของวันนี้
ส่งมาบอกกันหน่อยว่าคุณเดินทางไปที่ไหนกันครับ
แล้วตั้งใจอย่างไรเมื่อไปถึงปลายทางคุณตั้งใจไปทำอะไร
หอบอะไรกลับไปให้ครอบครัวที่ต่างจังหวัดกันบ้าง

ขอให้การเดินทางขับขี่อย่างปลอดภัย
เมาไม่ขับมีสติระวังแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ
พูดแบบนี้ดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ค่ะ

พ่อเอ๋ชนอีกคู่กรณีขับล่า
นี่คือบางคนบอกว่าเอาจริงนะความวัวยังไม่ทันหาย

นายทวีตั้งใจจะมาแถลงข่าวกรณีที่ขับเบนท์
ชนเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์สิบหกปี
แต่ทีนี้ระหว่างทางที่จะขับมาสภาค่ะคุณผู้ชม

เป็นเหตุการณ์เฉียวชนเกิดขึ้นอีกค่ะ
แต่ว่าคลิปนี้คือคลิปล่าสุดของเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
อันนี้คุณหมายถึงคลิปตอนที่ชนเด็กสิบหก

ใช่ต้องบอกว่าตอนแรกคลิปที่ออกมาเนี่ย
คุณทวีก็บอกว่าอันนี้มันตัดต่อ
จนมาถึงคลิปอันนี้เหตุการณ์เด็กสิบหกเนี่ยนะ
อีกคลิปหนึ่งที่ออกมาคุณทวีก็ยังบอกว่าคลิปนี้ตัดต่ออีกอืม
จริงเมื่อวานนะคะคุณทวีจะมารัฐสภา

อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
แล้วนายทวีก็ยืนยันนะว่าเป็นการตัดต่อ
ความจริงมันเป็นภาพหลังเกิดเหตุทุกอย่างจบแล้ว
กำลังกลับบ้านมีการจัดฉากตั้งกล้องเหมือนกับสร้างสถานการณ์
เพราะรู้ว่านายทวีกลับบ้านทางนั้น
ทีนี้ ในคลิปเด็กที่เจ็บเดินออกมาจากป่าพร้อมกับผ้าพันแผล
แล้วก็มีการทำแผลเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหตุการณ์ตอนที่เพิ่งขับชน
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปขับตามแล้วก็เห็นว่านายทวีกำลังขับรถกลับเนี่ย
เป็นคลิปอีกช่วงที่มีการตัดต่อผสมกัน
อันนี้กรณีที่นายทวีเขาบอก อ่า

หลังปีใหม่ผมจะฟ้องร้องจะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
คุณทวีอันนี้ว่ายังไงนะคะ
เทศ และบอกทวี ควรจะขอโทษประชาชน ทั้งประเทศ ฮะ ผมไม่ได้ทำผิด นะไอ้พวกปาหีนั่นแหละคนจะไปกราบตีนประชาชนทั้งประเทศหลอกเขาได้ยังไง ท่องนั้นหลอกประชาชนได้ยังไง ไม่ได้ชนแล้วหนีใช่ไหม ชนแต่ไม่ได้

จับชัดได้นี่เด็กออกจากป่า
พันผ้าพันแผลมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยผมจับด้วยกล้องตลอดเวลาเลยครับ
เอ้าให้ขึ้นไปเรื่อยเลย

ไม่มีตัดต่อนะ
นี่ค่ะที่นายทวีเนี่ยก็บอกกับสื่อสื่อก็พยายามถามแหละ
ชนแต่ไม่ได้หนีใช่ไหมแล้วคุณทวีก็ยังบอกนะว่าอันนี้มันคือภาพตัดต่อ
เอาเด็กพันผ้าพันแผลออกมาจากป่าแต่ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่จะเดินทางมาพูด
แถลงกับนักข่าวจังหวะตรงนี้เนี่ยนะคะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไง
คือตอนที่คุณทวีกำลังขับรถมามาที่รัฐสภาเนี่ยช่วงสักเที่ยงครึ่ง
เกิดอุบัติเหตุค่ะคือไปขับรถเนี่ยชนอีกสองคัน
จุดก็คือตรงบริเวณห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าขาเข้า
ก็มีการเรียกประกันมีการจ่ายค่าเสียหายให้เรียบร้อยแล้ว
คันหนึ่งจ่ายไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพราะว่าคุณทวีขับไปชนท้าย
ส่วนอีกคันนึงเนี่ยขับไปแล้วก็ไปเฉียวกระจกหูช้างจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ยืนยันว่าอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นเล็กน้อยได้เคลียร์จบแล้วนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรมีการตัดเพาะกับนักข่าวด้วย
บอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมีแต่เรื่องทั้งปัญหาที่ดิน
ทั้งปัญหารถชนมันเป็นความซวยของผม
เดี๋ยวไปฟังคุณทวีช่วงนี้หน่อยค่ะ
ใช่ลูกสาวก็เป็นห่วงนะลูกสาวก็ขับมาให้
ลูกสาวก็บางทีบอกว่าอยากจะหาคนขับรถให้พ่อบอกไม่อยากให้ใครมาขับเผื่อเป็นหวัดเดี๋ยวจะติดผม คือ
คือเอาจริงคุณทวีบอกว่าไม่อยากหายใจร่วมกันคำคำนี้หมายความว่า
สมมุติถ้าเกิดคนขับเขาเป็นหวัดแล้วอยู่ในรถด้วยกันหายใจด้วยกัน
หรือคุณทวีเองป่วยไม่สบายเป็นโรคก็ไม่อยากให้คนอื่นมาใช้แบบหายใจด้วยกัน
ด้วยความเคารพครับคืออายุเยอะแล้วเราเป็นห่วงเราไม่อยากให้ขับรถ
เพราะว่าเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมามันก็แบบหลายเหตุการณ์มัน
มันก็บ่งบอกได้แล้วว่าถ้าเกิดว่า เออมันอาจจะไม่พร้อม พร้อมหรือไม่
อาจจะเกิดเหตุการณ์มากกว่านี้สุดท้ายคุณทวีเองอาจจะบาดเจ็บ

ค่ะทีนี้คุณทัศนัยคุณชิสาคุณผู้ชมค่ะ
คือช็อตที่คุณทวีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรา
เราได้รับข้อมูลทางฝั่งจากปากคุณทวีถูกไหม
ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผมขับรถไปเฉียวชนเอาเคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ประเด็นที่มันไม่จบเพราะว่าอะไร
อีกมุมหนึ่งคือมุมของผู้เสียหาย
แล้วมันก็เป็นคลิปร่อนมาว่อนมาในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

คู่กรณีของนายทวีเนี่ยเขาไลฟ์ตอนที่กำลังขับรถตามนี่เลย
ขับรถตามรถของนายทวีหลังจากที่มันเกิดเหตุเฉียวชนแล้ว
แล้วดูสิคะเขาบรรยายทั้งหมดเลยนะ
ขับรถตามเอาเป็นรถใครทะเบียนอะไรจุดที่เกิดเหตุตรงไหน
ไม่ได้มีท่าทีว่าจะจอดลงมาเคลียร์เลย
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงของการไลฟ์หน่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะใครก็ได้ช่วยช่วยเราด้วย
ชนแล้วเราเฉียวเรารถเราแล้วก็หนี
เจ็ดแปดสองสองราชบุรีค่ะ

นี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถเขาก็ไลฟ์เนี่ยนะคะ

ทีนี้นายนัทชัยประภัยอายุสามสิบเก้าปี

ที่โดนรถของนายทวีมาเฉียวชน
ต้องบอกก่อนนะกระบะเนี่ยคือกระจกกระจกกระจกหูช้างเขาแตก
แล้วรถของนายทวีขับมาเลนขวา
หลังจากนั้นรถของนายทวีเสียหลักคือมาเฉียวกระจกมองข้างด้านขวา
กระจกรถกระบะของผมมันแตก
แต่ว่านายทวีก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะลงมาเจรจาค่ะ
ทีนี้เลยทำให้นายนัทชัยเจ้าของรถกระบะเนี่ย
ขับรถไล่หลังตามมาตลอดทางเลย
จนถึงช่วงทางต่างระดับสิรินทร

เขาก็เลยจอดรถแล้วก็วิ่งไปหาเลยนะ
จะเจรจาจะคุยกับคุณทวีให้รู้เรื่อง
แต่ว่าช่วงนั้นการจราจรมันเริ่มขยับแล้วไง
รถก็เริ่มขยับแล้วนายทวีก็ไม่หยุดนะ

จนมีพลเมืองดีเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาถามนายนัทชัยเจ้าของรถกระบะว่าเกิดอะไรขึ้นพี่
นายนัทชัยก็เลยบอกว่าเนี่ยทวีไกรคุบ

หลังจากนั้นนะคะนายทวีก็พยายามขับรถหนี
จนไปเกิดเหตุอีกรอบนึง
จังหวะนั้นเนี่ยพลเมืองดีเขาได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์จอดขวางเลยนะ
แล้วเปิดประตูลงไปที่ด้านคนขับ
กระชากกุญแจรถของนายทวีค่ะ

แต่นายทวีก็ยังไม่ลงมาจากรถนะ
ยังไม่ได้ลงมาเจรจานั่งอยู่ในรถ
แล้วพอเห็นมีการถือคลิป
ถือโทรศัพท์มือถือไปถ่ายวีดีโอถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ
ก็กดกระจกขึ้นขึ้นเหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้

เอาแล้วหนีทำไมคะเนี่ยให้ตามอะ
แล้วคุณหนีทำไมเมื่อกี้ ไม่ได้หนียังไงคะ หนูรู้ค่ะขับตามตั้งนาน
ขับตามมาต้องนานอะคุณหนีมาน่ะ รถมันไม่ติดค่ะรถมีว่างตรงนู้นทำไมไม่จอดอะ ไม่ติดรถไม่ติด เหรอ ไม่มีเลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรได้ไงคะในรถมีเด็กแล้วคุณน่ะหนีมาเลย คุณไม่จอดใช่ค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมคือทีนี้พอรถมันเคลื่อนย้ายไม่ได้
คือกุญแจมันหักคานี่ต้องเอารถมาลากนะ

แล้วพอตำรวจมาถึงคุณทวีเขาก็นั่งรออยู่ในรถ
ก็ขอตรวจสอบเอกสารปรากฏว่าพรบก็ไม่มีประกันภัยก็ไม่มี
รถสองคันที่โดนชนเขามีประกัน
แต่รถเล็กซัสของคุณทวีไม่มีประกันภัย
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นว่าคุณทวียอมควักตังค์จ่ายให้
อย่างรถกระบะคันที่โดนชนหูช้างเนี่ยจ่ายไปพันห้า
แต่ว่ารถยาริสที่โดนชนท้ายเนี่ยจ่ายไปให้หมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสอง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐ
ก็พยายามติดต่อไปยังลูกสาว

บอกว่าทำไมคุณพ่ออายุมากแปดสิบแล้วนะ
ทำไมยังให้คุณพ่อขับรถไกลอยู่เลย

บอกว่าก็พ่อท่านไม่ยอมให้คนขับรถขับให้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ซึ่งจริงท่านก็อายุเยอะแล้ว
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยด้วย

อันนี้คุณเอ๋ปารีนาบอกนะ

เคยกราบขอร้องไม่ให้ท่านขับรถคนเดียวตามลำพังหลายครั้งแล้วนะ

ท่านให้เหตุผลแค่ว่าท่านขับได้
แต่จริงแล้วท่านขับไม่ได้หรอก

โอ้ อืมก็เป็นห่วงเป็นใยกัน

ถ้าปล่อยให้ขับรถอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้
ใช่นอกจากนี้ท่านก็ไม่บอกว่าไม่ได้พกบัตรอะไร

แต่ด้วยใบหน้าของท่านก็อาจจะจำกันได้
ตำรวจก็เลยถามใช่พ่อคุณเอ๋หรือเปล่า

ใช่ค่ะก็ต้องว่ากันไปนะตามระเบียบนะคะ